สำหรับเรื่องราวของต้นหอมและสันประชากร
ตกลงแล้วว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นแบบไหน
เลิกหรือไม่เลิกสรุปเลยตรงนี้
จุดจุดนี้ยังไม่เลิกกันนะคะและเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนลุ้นระทึกกันอยู่

สำหรับคนที่รักทั้งต้นหอมแล้วก็ซันนะคะ
เพราะว่าซันเนี่ยลบรูปต้นหอมออกจากอินสตราแกรมจนเกลี้ยงเลย
ก็เลยเกิดการแบบเอ๊ะตกลงเกิดยังไงขึ้นเลิกกันแล้วหรือยังไง
เพราะว่าเห็นความหวานตอนหวานก็หวานเวอร์
แล้วเป็นระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น

ต้นหอมยอมรับค่ะว่ามีปัญหากับฝ่ายชายจริง
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่ขอใช้คำว่าเลิกค่ะ
พร้อมย้ำชัดด้วยว่าไม่มีเรื่องของมือที่สาม
และต่อจากนี้ไปต้นหอมจะขอรักษาคนดีแบบสันเอาไว้

อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามพี่ต้นหอมกันค่ะ
ไม่มีเรื่องมือที่สามหรือเรื่องของการนอกใจ

หอมที่ยังแบบผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่เขาตั้งเอาไว้

ฉะนั้นความผิดทั้งหมดเนี่ยหอมน้อมรับไว้คนเดียว
ถ้าจะด่าให้ด่าฝั่งนี้เพราะว่าเป็นคนผิด
ณจุดตอนนี้ที่เขาให้หอมมาดีที่สุด
คือการดูไปก่อน

ตั้งแต่แบบตอนแรกสรรพนามเปลี่ยนไป

เย็นเข้าไปที่คู่หัวใจเลย
มันเจ็บกว่าความเย็นชามากกว่าค่ะ
แต่ว่าหอมก็มีหมอดูคู่กายอะเนาะ
หมอดูก็บอกทิศทางของหอมมาว่าต้องยังไง
พิสูจน์ตัวเองค่ะก็อยู่ในช่วง
จะเรียกว่าง้อมันก็คงไม่ได้เดินหน้าง้อ
แบบว่าอะไรเหมือนที่เราเคยเห็นนะคะ
วันนี้หอมก็ถามแล้วว่ามีคนเข้ามาคุยอยู่ไหม

ซันออกงานใช่ค่ะหอมลุ้นตัวโก่งเลยค่ะ

ความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ

ถ้ามีโอกาสได้จับมือกัน

คือเรื่องมันไม่ตลกแต่ทำไมฉันตลกก็ไม่รู้

อันนี้ต่อหน้าสื่อหรือเปล่าใจดีสู้เสือหรือเปล่า

ความผิดเธอเก็บเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ

ทำผิดกฎอะไรสักอย่างที่แบบตกลงกันไว้

พิสูจน์ตัวเองต่อไปเป็นกำลังใจให้พี่หอม

แต่ว่าพึ่งตัวเราเองดีที่สุดนะคะ